เรื่องของความคืบหน้าในการจับกลุ่มตัวผู้ต้องหาที่ก่อเหตุระเบิด
และความคืบหน้าในการตรวจสอบทุกพื้นที่ในเจ็ดจังหวัดที่เกิดเหตุระเบิดขึ้น
ในช่วงวันที่ สิบเอ็ด และก็ สิบสอง สิงหาคมนะครับ
แต่ว่าเมื่อวานนี้นะครับจากการที่เจ้าหน้าที่ได้นำกำลังเข้าไปตรวจค้น
ในพื้นที่ของดอยอินถนนจังหวัดเชียงใหม่
ชั่วโมงจากช่วงเวลาที่เกิดเหตุตั้งแต่วันอาทิตย์ที่ สิบสี่ สิงหาคมนะครับ

หลังจากที่เฮลิคอปเตอร์ที่ลำเลียงนายทานทั้งห้านายเนี่ย
กลับจากภารกิจในการช่วยเหลือประชาชนจากเหตุการณ์น้ำท่วมที่แม่ฮ่องศรนะครับ
เพื่อจะเดินทางกลับไปที่พิศนุโลกแล้วก็สัญญาณขาดหายไปในช่วงรอยต่อที่ดอยอินทนนท์จังหวัดเชียงใหม่
หลังจากนั้นใช้เวลาในการค้นหาซากเฮลิคอปเตอร์ ยี่สิบเก้า ชั่วโมง
จนกระทั่งพบซากแล้วก็พบว่าพลตรีนพรเรือนจันทร์เสียชีวิตภายในเครื่อง
แล้วก็มี ทหารอีกสี่นายที่เสียชีวิตกระเด็นออกนอกเครื่องนะครับ
ชั่วโมงในการค้นหาแล้วอีกสิบชั่วโมงตลอดช่วงค่ำคืนที่ผ่านมา
สามารถที่จะนำร่างของนายทหาร ห้า นายจากเหตุเฮลิคอปเตอร์นี้ตกบริเวณเนินเขา สองสี่สี่ห้า ที่ยอดดอยอินทนนท์
ใช้เวลานาน สิบ ชั่วโมง จึงสามารถนำร่างออกมาได้ ด้วยสภาพความทุลักทุเล
ในการเข้าค้นหาแล้วก็การนำร่างออกมานะครับเพราะเนื่องจากเรื่องของสภาพพื้นที่อากาศปิด
หมอกลงจัดมีฝนตกและอากาศหนาวนะครับทำให้เจ้าหน้าที่ก็มีอาการอ่อนล้าด้วย
ท้ายที่สุดเมื่อวานนี้ตีสามนะครับก็สามารถที่จะนำร่างของนายทหารทั้งห้านาย
มายังโรงพยาบาลค่ายกายวิระเพื่อดำเนินงานในการตรวจพิสูจน์ศพ
แล้วก็จะดำเนินการในเรื่องของการที่จะมีการพระราชทานน้ำหลวงอาบศพต่อไปนะครับ
ส่วนเรื่องของการพระราชทานน้ำหลวงอาบศพและก็พระราชทานชั้นยศนั้นนะครับ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานน้ำหลวงอาบศพ
แก่ทหารทั้งห้านายณวัดพระนอนขอนตานอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่
ในวันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกานะครับ
โดยร่างของนายทหารกล้าทั้ง ห้า นายลำเลียงจากจุดเฮลิคอปเตอร์ประสบอุบัติเหตุ
ตกใกล้ยอดดอยอินถนนมาประกอบพิธีอย่างสมเกียรติในวันนี้
ร่างของพลตรีนพรเรือนจันทร์ผู้บัญชาการกองพลฐานราบที่สี่
ร้อยเอกสุทันอ่องเมืองร้อยโทนวพันธ์มณีโชธ
จ่าสิบเอกชัยศักดาธาโสจ่าสิบตรีมงคลชัยรู้งาน
ล่าสุดได้ถูกลำเลียงลงมายังศูนย์การเรียนรู้ทางธรรมชาติ
กิวแม่ปานดอยอินถนนจังหวัดเชียงใหม่
หลังจากใช้เวลาในการลำเลียงจากจุดเฮลิคอปเตอร์ตก
นั่นก็คือจุดเนินเขา สองสี่สี่ห้า ยอดดอยอินทนนท์เนี่ยนะครับ
ตั้งแต่เวลาหกโมงเย็นจนถึงเวลาตีสามของเมื่อคืนที่ผ่านมา
อย่างที่บอกคุณผู้ชมนะครับใช้เวลาถึงสิบชั่วโมง
และก็ใช้กำลังพลลำเลียงกว่า สิบ ชุด
ลำเลียงร่างของนายทหารเป็นไปอย่างยากลำบากตลอดทั้งคืนนะครับ
เพราะว่าต้องผ่านเส้นทางกว่า หก กิโลเมตร
แล้วก็ต้องเผชิญกับสภาพอากาศที่หนาวเย็น
อุณหภูมินั้นอยู่ที่ แปด องศาเซลเซียส

ทำให้เป็นอุปสรรคต่อการลำเลียงร่างนายทหารทั้งห้านาย
รวมถึงสภาพพื้นที่ที่ลาดเอียงนะครับเป็นที่ลาดเชิงเขา
โดยร่างของทหารทั้งห้านายทางญาติ

ที่จุดพักศูนย์ศึกษาธรรมชาติกิวแม่ปาน
แล้วก็จะนำร่างไปยังโรงพยาบาลค่ายกาวิระ
เพื่อทำการพิสูจน์ตามกฎหมายต่อไปครับ
ขณะที่นางกันนิกาเรือนจันทร์ภรรยาของพลตรีนพพรเรือนจันทร์
ซึ่งเฝ้ารอการลำเลียงร่างของนายทหารตั้งแต่ช่วงเย็นวานนี้
ก็บอกว่าจะทำภารกิจนี้เป็นครั้งสุดท้ายให้กับสามีผู้เป็นที่รักครับ
ซึ่งเป็นครั้งสุดท้ายที่พี่ไม่คิดว่า
ท่านที่โทรมาบอกพี่อะค่ะก่อนก่อนที่ขึ้นฮอนะคะว่า
ตอนนี้พ่อจะกลับพิศนุโลกแล้วนะ

ไปช่วยชาวบ้านเขาเดือดร้อนน้ำท่วม

เช็คแล้วสภาพอากาศโอเคค่ะ

พอไปช่วยชาวบ้านเสร็จเรียบร้อยแล้ว
พอขากลับท่านก็โทรมาบอกค่ะว่า
พ่อจะขึ้นฮอกลับพิศนุโลกแล้วนะ

คือรู้สึกว่าท่านจะย้ำ มากกว่าทุกครั้งค่ะ

พระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานน้ำหลวงอาบศพแก่นายทหารทั้งห้านาย
จากนั้นจะนำศพนายทหารทั้งห้านาย

และตั้งสวดพระอภิษฐรรมศพหนึ่งคืนนะครับ
หลังจากนั้นจะมีการเคลื่อนย้ายศพไปตามจังหวัด
ที่ผู้เสียชีวิตมีภูมิลำเนา
โดยร้อยเอกสุทันอ่องเมืองจะเคลื่อนศพไปบำเพ็ญกุศลที่วัดคูหาสวรรค์อำเภอเมืองพิษณุโลก
ร้อยโทนวพันธ์มณีโชตินำศพไปบำเพ็ญกุศลที่วัดดอนตูมอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี
จ่าสิบเอกชัยศักดาสาโทนำศพไปบำเพ็ญกุศลที่วัดมะขามเตี้ยตำบลหัวรออำเภอเมืองพิษณุโลก
ส่วนจ่าสิบตรีมงคลชัยรู้งานนำศพไปบำเพ็ญกุศลที่วัดวังทองวรารามอำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลก
ส่วนศพของพลตรีนพพรเรือนจันทร์บำเพ็ญกุศลที่วัดดอนขอนตาลอำเภอแม่บริมจังหวัดเชียงใหม่เช่นเดิมนะครับ
สำหรับปฏิบัติการค้นหาเฮลิคอปเตอร์ของกองทัพบกและกำลัง พลทั้ง ห้า นายที่ขาดการติดต่อไป
ตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่ สิบสี่ สิงหาคม คือวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ
เดินเท้ากำลังผสมทหารพรานป่าไม้ได้ออกเดินเท้าค้นหาในช่วงเช้าเมื่อวานนี้อีกครั้ง
ไปพบซากเฮลิคอปเตอร์บริเวณห่างจากหอเรด้าของกองทัพอากาศ
ซึ่งเป็นเนินเขาใกล้ยอดดอยอินถนนที่จุดเนินเขาสองสี่
ก็ใช้เวลาในการค้นหาจนพบซากเฮลิคอปเตอร์ถึง ยี่สิบเก้า ชั่วโมงนะครับ
ซึ่งการค้นหาจนพบร่างของนายทหารห้านายเมื่อช่วงบ่ายของวานนี้คือเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที
ก่อนที่จะใช้เวลาอีกถึงสิบชั่วโมงในการที่จะนำร่างของนายทหาร
มายังจุดที่ญาติของกำลังพลห้านายที่ปักหลักรออยู่ที่ศูนย์การเรียนรู้ทางธรรมชาติกิ่วแม่ปาน
เพื่อประกอบพิธีอย่างสมเกียรติถือว่าเวลาในการค้นหาล่าช้าไปหกชั่วโมงนะครับ
เพราะว่าเรื่องของสภาพพื้นที่เรื่องของสภาพอากาศที่ค่อนข้างเป็นอุปสรรค
และทำให้เจ้าหน้าที่ทุกนายที่ปฏิบัติภารกิจนี้ค่อนข้างจะเหนื่อยล้านะครับ
แต่ท้ายที่สุดแล้วก็สามารถนำร่างของนายทหารทั้งห้านายมาประกอบพิธีอย่างสมเกียจได้
ตั้งแต่เวลาตีสามเมื่อคืนนี้แล้วก็ลำเลียงไปยังที่โรงพยาบาลค่ายกวิระนะครับ
อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่เพื่อทำการตรวจพิสูจน์ศพต่อไปนะครับ